คุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้นะคะเราตามกันต่อกรณีที่
ฆาตกรรมโหดเกิดขึ้นกับเศรษฐินีใจบุญนะคะ
พื้นเพเดิมเป็นชาวสมุทรปราการแต่ชอบเดินทางไปทำบุญที่จอมทองเชียงใหม่
แล้วปรากฏว่าไปถูกฆ่าเป็นศพแล้วเอาศพคนร้ายไปยัดในตู้เย็น

มีคนมาเจอนะคะตอนนี้เมื่อวานล่าสุดค่ะ
แล้วจับกลุ่มจากที่ระยองมาที่เชียงใหม่ได้แล้วนะคะ
ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยอีกสองคนที่นายเอ็มคนนี้ค่ะซัดทอด
เป็นเพื่อนกันกับนายวิทูลไปรู้จักกันที่ผับแห่งหนึ่ง
นี่แหละเขาบอกว่าคนที่เป็นคนลงมือฆ่าเศรษฐีนีคนนี้
ชื่อว่าต้น หน้าที่อ่าหน้าที่ของเขา
ส่วนเอ็มเนี่ยหน้าที่คือช่วยอำพลังศพ
ส่วนอุ้มเนี่ยเป็นผู้บงการ
เขาบอกแบบนี้นะซัดทอดไปที่สองคน
แต่จนแล้วจนรอดจนถึงณวินาทีนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีเพียงเอ็มคนเดียวนะคะ
ที่ถูกควบคุมตัว ตำรวจล่าสุดค่ะ
คุณผู้ชมไปพบเบาะแสเพิ่มเติมนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปพูดคุย
กับเจ้าของร้านรถเช่าที่ก่อนหน้านี้

คือก่อนหน้านี้ค่ะหลังจากที่เขาฆ่าเศรษฐินีเสร็จแล้วใช่ไหม
แล้วในที่สุดก็ไปรับผู้หญิงชื่อน้ำที่เป็นกิ๊กกันนะคะ ไปเช่ารถด้วยกัน ค่ะ

ซึ่งเจ้าของรถเช่าวันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ

ชื่อว่านายพรพัฒระเศรษฐปัญญา
คือคุณพรพัฒระบอกว่าตัวเองรู้จักกับน้ำ
ซึ่งเป็นกิ๊กของเอ็มเนี่ยเพราะทำงานที่สนามบินด้วยกัน
วันที่สิบแปดตุลาคมเวลาสักประมาณสี่โมงเย็น
น้ำเนี่ยติดต่อมาหาตัวเองบอกว่าอยากจะเช่ารถขับไปเที่ยว
มาพร้อมกับเอ็มเพื่อมาเอารถเช่าจากตนเอง
ทีนี้เอ็มเนี่ยเป็นคนขับรถเช่าออกไป

ตอนนั้นคุณพรพัฒระบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจนะ

ตอนนั้นเจ้าตัวนะคะยังตอบกลับมาเลย
ก็คือนายเอ็มตอบกลับมาบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถมาคืนในวันรุ่งขึ้น

เจ้าของรถเช่ายังบอกต่อนะคะบอกว่า
ไม่ทราบมาก่อนเหมือนกันว่านายเอ็มเนี่ยไปก่อคดีอะไรเอาไว้
มารู้อีกทีก็คือตอนที่ตำรวจตามมาหาที่บ้าน
ว่ามีคนมาเช่ารถหรือไม่อย่างไรก็คือลักษณะมาสอบถามข้อมูล
หลังจากนั้นเขาก็พยายามติดต่อน้ำเนี่ยแต่น้ำก็เงียบหายไป
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะน้ำส่งข้อความมาขอโทษ
มาขอโทษตัวเองแล้วมีการตอบกลับไป
ก็คือคุณพรพัฒระเจ้าของรถเช่าตอบกลับไปบอกว่า
ก็มีการโต้ตอบกันเนี่ยนะคะ
เอาแชทที่คุยกับน้ำเนี่ยให้คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีดู
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยคุณพรพัฒระบอกว่า
ก็ได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เอ็มทำลงไปนะ
เพราะอะไรเพราะรถที่เอ็มกับน้ำมาเช่าจากเต็นต์รถของเขา
ตอนนี้ตำรวจอายัดเอาไว้นะคะไม่ให้เอาออกไปให้ปล่อยให้เช่า
จนกว่าคดีจะสิ้นสุดเขาบอกว่าเขาก็ได้รับผลกระทบ
ทีนี้นะคะพอพูดถึงเอ่ยชื่อตัวละครที่ชื่อว่าน้ำเนี่ย
น้ำเอาความคืบหน้านะคะก็คือถูกควบคุมตัวจากสนามบินที่เชียงใหม่
เพราะว่าเขาเดินทางกลับจากการไปเที่ยวกับนายเอ็มมาที่เกาะเสม็ดที่ระยอง
พอควบคุมตัวมาแล้วแต่ว่าย้ำว่าในฐานะพยาน
เรียกตัวมาสอบปากคำให้ปากคำเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
เราก็ต้องอยากคุยกับน้ำเพราะน้ำเป็นคนที่อยู่กับผู้ต้องหา
เป็นคนสุดท้ายรู้เห็นหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อหานางสาวน้ำผ่านทางเฟซบุ๊ก
จนได้โทรเบอร์โทรศัพท์มือถือมา
เกิดการคุยกันค่ะระหว่างทีมข่าวกับนางน้ำนะคะ
โดยยอมรับน้ำยอมรับว่ารู้จักกับนายเอ็มไม่นานเลย
รู้จักกันที่ไหนรู้จักกันที่สนามบินเชียงใหม่
เพราะว่านางสาวน้ำทำงานอยู่ในสนามบินนี่แหละแล้วก่อ
นี้ในเอ็มเคยเป็นคนขับแกรปและจุดที่แกรปจะต้องไปรับนักท่องเที่ยวเยอะก็ไปรับที่สนามบินไง
เขาก็เลยมาเจอกันที่จุดนี้รู้จักกันจากจุดนี้แหละ
เอ็มกับน้ำเนี่ย เอ็มเนี่ยถือถือเงินเยอะเนี่ยนะคะ นี่ไง
นี่คือเอ็มนะคะใครที่เอาอย่างนี้ละกัน

ทีนี้นะคะเขาน้ำบอกว่าเอ็มมาชวนให้ไปเที่ยวด้วยกัน
มาเลยเขาก็แปลกใจเหมือนกันแต่ไม่กล้าถามอะไรว่าไปเอารถมาจากไหน
แต่เอ็มบอกว่าเป็นรถของเพื่อน
หลังจากนั้นชวนกันไปเที่ยวทะเลค่ะ
โดยมีเพื่อนของน้ำไปด้วย สองถึงสาม คน
นายเอ็มเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย
ถามน้ำว่าน้ำน้ำมีส่วนเกี่ยวข้องไหมกับคดีที่เกิดขึ้น
น้ำยืนยันกับทีมข่าวหนักแน่นว่า
ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของเศรษฐีนีใจบุญ
ไม่รู้ว่านายเอ็มเข้าไปเกี่ยวข้องเลย
เพราะตอนที่อยู่ด้วยกันในเอ็มไม่ได้มีพิรุธอะไร
พอตัวเองมารู้ความจริงตกใจมาก
สั่นไปหมดทั้งตัวเพราะกลัวว่าตัวเองจะถูกร่างแห
จะถูกดำเนินคดีไปด้วยยอมรับว่าตอนนี้เครียดมากรับไม่ได้
ถ้ารู้ก่อนหน้านี้ว่านายเอ็มไปฆ่าคน
แล้วเอารถคันนั้นมารับเธอไปเที่ยวเนี่ยเธอบอกไม่ไปด้วยหรอก
เออค่ะกลายเป็นว่าเอาจริงเดี๋ยวมันจะติดร่างแหไปด้วยนะครับ
ส่วนรถเก๋งของผู้ตายรถลักษณะคือเป็นรถเนี่ยนะคะห้าประตูรถ
เมื่อวานเนี่ยตำรวจไปพบอยู่ที่ป่ารกทึบอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่

เคลื่อนย้ายรถคันนี้มาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะคะตั้งแต่เมื่อคืน
ทีนี้ช่วงเที่ยง ตำรวจเอ่ยหน่วยพิสูจน์หลักฐานเอ่ยเขาก็ไปตรวจภายในรถนะ
ไปพบหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือกล่องกระดาษกล่องหนึ่ง
ฉีกเป็นแผ่นรองด้านหลังประตู ฝั่งหลังซ้ายเนี่ยนะคะ
คือก็ไปตรวจสอบด้วยตาเปล่าเนี่ยปรากฏว่ามันมีเศษคล้ายกับฝุ่นเศษปูนนะคะ
เป็นหนึ่งในชิ้นส่วนอำพลางศพของผู้ตายที่มันหลงเหลืออยู่เนี่ยจำนวนมาก
ปูนที่คนร้ายเอาไปโบกนั่นแหละเขาคาดว่าน่าจะเป็นส่วนเดียวกัน
ตอนนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานใช้อุปกรณ์พิเศษเก็บชิ้นส่วนเหล่านี้ไปตรวจสอบ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเศษปูนที่คนร้ายใช้อำพลางคดี
ก็คือโบกปูนทับในตู้เย็นเนี่ยนะคะทีนี้แหละ คดีมันก็จะสามารถคลี่คลายไปในทิศทางที่ ง่ายขึ้นนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งกระแสข่าวคุณผู้ชมเราก็รายงานกันตลอด
ว่าตำรวจจับเอ็มได้แล้วจากเพลระยอง
เมื่อวานนี้มาลงที่สนามบินเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าคุณภูริพัฒน์ก็เอาเรื่องนี้ไปถามกับรองผู้การจังหวัดเชียงใหม่
ท่านก็ไม่ตอบไม่ยืนยันว่ามีการจับตัวแล้วได้จริงหรือเปล่า
บอกแต่เพียงบอกว่ายังไม่ได้ไม่ได้รับการยืนยันจากชุดสืบสวนตลอดทั้งวัน
คุณภูริพัฒน์ก็พยายามถามแล้วถามอีกถามตำรวจทุกคน
แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครยืนยันนะคะว่าตำรวจไปควบคุมตัวนายเอ็มคนนี้ได้แล้วจริงๆ
แต่ข้อมูลของการจับกลุ่มตัวในเอ็มได้ที่สนามบินเชียงใหม่เนี่ย
คือมีมาถ้าย้อนหลังไปจากนี้ก็เกือบหนึ่งวันเต็มแล้วนะ
ใช่ช่วงเราอ่านข่าวเย็นเสร็จเมื่อวานใช่ไหมคะ
แต่ว่าก็ยังไม่มีการยืนยันออกมานะคะมีแต่ข้อมูลว่ามีในเอ็ม
ทำหน้าที่อำพรางศพในต้นเป็นคนฆ่าแล้วก็นางสาวอุ้มเป็นคนบงการ
คุณผู้ชมเดี๋ยวตามกันต่อนะคะเพราะว่าคดีนี้ไม่ใช่คนเดียวแน่นอนนะคะ
สำหรับเอ็มรอดูว่าตำรวจจะออกหมายจับใครเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะคะ ค่ะ